ผลการลงมติของสนช.

อาจจะไปลงล็อกเอาตรงกุมภาหกสอง
ไม่ใช่พฤศจิกาหกหนึ่งแล้ว
ฉะนั้นก็แปลว่ามีเวลาอีกประมาณหนึ่งปี

คำถามข้อใหญ่ที่ถามกันมาตลอด
ก็คือว่าหนึ่งพลเอกประยุทธ์
จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งไหม

ภายใต้เงื่อนไขกฎเกณฑ์กติกา

มีคนบอกว่าถ้าจะเป็นไม่ได้

มีคนบอกว่าก็เป็นไปได้ยาก

เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา

วิวัฒนาชัยนกาลสิน

จับมือกันสกัดนายกคนนอก

เป็นเคยเป็นสอสอพักเพื่อไทย

เสนอให้คุณสุเทพตั้งพัก

คนวงในรัฐบาล

หรือสนับสนุนตัวเขาก็ตาม

ถ้าอยากให้ชนะ

พวกพักเล็กคุยกันตอนนี้

คนที่จะทำพักเอาเงินใส่เข้าไปให้คุณลุงกำนัน
คำนันก็ไปใช้กระบวนการ
ความเก่าของลุงกำนันเป็นคนขับเคลื่อนให้อย่างนั้น
กำนันแกรู้ว่าในภาคอีสานจะใช้ใคร

เขารู้เมืองในประเทศไทยเนี่ยลุงกำนันรู้ว่า
ใครจะทำ ศักยภาพขนาดไหน
เขารู้วิธีการรู้ความคิดของชาวบ้าน
แต่ละภาคแต่ละจังหวัดแต่ละอะไรไม่เหมือนกัน อืม

คนภาคใต้นี่จะเป็นผู้แทนภาคใต้
ต้องปลาใสสนามหลวงต้องปลาใสที่สภา
แต่คนภาคอีสานมาพูดที่สนามหลวงที่สะพาน
ไม่ได้ ไม่ไหว้ชาวบ้านนะสอบตก
คนภาคเหนือต้องเยี่ยมชาวบ้านต้องมีรถนำ
วอกับภาคเหนือเขาชอบพวกเจ้าขุนมุนนาย
แต่คนอีสานนี่มีรถนำบอกเป็นรัฐมนตรีแล้ว
มึงกลับบ้านไม่เป็น หาทางกลับบ้านไม่สุดสอบตก
ซึ่งเรื่องอย่างนี้ลุงกำนันเขารู้นิสัยของแต่ละคน
นิสัยของแต่ละภาคแล้วเขามองคนออก นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่ทำอยู่ทุกวันนี้
คนที่คิดอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันผิดหมด

ถ้าลุงกำนันไม่ทำให้เนี่ยนะครับ
พลเอกประยุทธ์ คิดว่ายากที่จะได้เป็นนายก
ถ้าลุงกำนันไม่ทำนี่นะครับ อืม
ก็คือไม่หัวหน้าทักษิณไม่

คะแนนนิยมของลุงกำนันตอนนี้
หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป หลายปีนะ

คนยังเชื่อยังนิยมลุงกำนันอยู่เหรอ?
คนรักลุงกำนันยังรักลุงกำนันและรักมากขึ้น
คนเกลียดลุงกำนันก็เกลียดมากขึ้นก็เลย
ฝ่ายเกียรติลุงกำนันก็เลยคิดว่าลุงกำนันคะแนนตก
ฝ่ายรักลุง กำนันก็เลยว่าลุงกำนันคะแนนดีขึ้น อ๋อ
แต่ฝ่าย อ๋อแล้วแต่ว่าไปถามใคร

แล้วแต่ว่าจะมีความรู้สึกจากใคร
คนที่รักก็ยังรักอยู่รักมากขึ้น

คนที่ไม่ชอบอยู่แล้วก็บอกว่าลุงกำนัน
ตอนนี้ถ้าเดินมาอีกทีไม่มีใครเดินตามแล้ว

เออเออแล้วเรื่องนี้ลุงกำนัน
มายุอย่างนี้ลุงกำนันมีคดีอยู่เนี่ยเนี่ย

เขาทำไงรู้คดีก็คดี
ถ้าลุงกำนันคือลุงกำนันนี่นะครับ
เขาประกาศว่าเขาไม่สมัครสอสอ

และผมก็เชื่อว่าลุงกำนันไม่เป็นหัวหน้าพัก
แต่เขาสามารถจะเป็นที่ปรึกษา
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่บอกว่าควรทำอะไรยังไง
ให้พักการเมืองพวกนี้ได้
ให้เขาเชื่อว่ามีตัวตนลุงกำนัน
คนที่จะมาช่วยก็มาเอง
ถึงแม้ลุงกำนันนะครับ

ถ้าตัดสินผิดลุงกำนันอยู่ในคุก
ลุงกำนันก็ยัง ยังทำพรรคได้ยังช่วยได้ ทำพรรคได้
เข้าไปอยู่ในคุกนี้ยังยังลันพักได้เหรอ?
ยังมีความคิดความอ่านที่จะแนะนำ
คนที่อยู่ข้างนอกว่าคนทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้

เลือกตั้งเมื่อไหร่ชนะเมื่อนั้น สั่งได้
ถ้าลุงกำนันจะไปอยู่ในคุกก็สั่งได้

สัญญาณที่ทราบในขณะนี้จากลุงกำนันโดยตรงนะครับ อ่า
ยังไม่แสดงว่าจะรับหรือจะปฏิเสธ
แต่ที่เป็นข้อเสนอก็คือว่าที่ทำพักกันอยู่เนี่ย
หมดเงินเปล่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมา

ฉะนั้นถ้าจะเอาชนะเพื่อไทยประชาธิปัตย์

ใช่ครับ แล้วถ้าจะทำนะครับ
อย่าคิดทำเป็นเพื่อให้ ประยุทธ์เป็นนายกเท่านั้น
อย่างลุงกำนันพูดบอกว่าเดินกระบวนครั้งที่ประกันตัวออกมานี่

ถ้าจะคุ้มนะก็คือก้าวข้ามพระท่านหัวหน้าทักษิณให้ได้
ต้องก้าวข้ามพนักท่านหัวหน้าทักษิณให้ได้
คือเลือกตั้งแล้วชนะพักเพื่อไทย
พรรคของพนักท่านหัวหน้าทักษิณพรรคอะไรก็ตาม
ที่คนเชื่อว่าเป็นพนักท่านทักษิณนี่

ถึงจะถือว่าคุ้มที่ทำงาน

ถ้าก้าวข้ามคุณทักษิณไม่พ้น

ถ้าเลือกตั้งเมื่อไหร่นะครับ อ่า

ปฏิวัติมาเออปฏิวัติไปสิ

เออพวกที่อยู่เป็นพวกหัวหน้าทักษิณ

ที่จะขับรถไปส่งคนที่หนีคดีไปต่างประเทศ
ก็พร้อมที่จะขับไปต่างประเทศ

พอพักหัวหน้าขึ้นมาเป็นรัฐบาล
ให้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นด้วยดีด้วย
อยากข้ามไหมอยากหมดปัญหาไหม
ต้องใช้สูตรต้องวิวัฒนาชัย
ต้องให้ลุงกำนันทำพักไปคุยกันซะดีๆ
คุยกันซะได้ดีแล้วให้พักเป็นพักอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่พรรคอันดับร้อย ต้องชนะพรรคเพื่อไทยให้ได้ อืมอืม
การเมืองวันหน้าเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้เงิน
เพื่อการซื้อเสียงหัวละร้อยหัวหัวละห้าร้อยหัวละพันหัวละสองพัน
ยังทำได้ไหม
เงินซื้อเสียงตอนนี้มันซื้อยาก
แต่การเลือกตั้งเงินมีส่วนที่สำคัญ
ซื้อไม่ซื้อเสียงแต่ว่าต้องใช้เงิน
ใช้เงินเริ่มปูทางหนึ่งปีเนี่ยต้องทำอะไรยังไงต้องใช้เงิน
คือถ้าจะทำพักการเมืองนะครับตอนนี้ต้องเริ่มทำแล้ว
ใครก็ตามจะทำต้องนอกจากพวกผู้แทนเก่า
พรรคเก่าเขาจะเริ่มช้าหน่อยก็ได้พรรคใหม่ๆคนใหม่ๆนะครับ อ่าอ่า
อย่างเช่นพรรคลุงกำนันถ้าจะทำต้องเริ่มทำแล้ว
ให้คนหาเสียงอยู่หนึ่งปี ทำความดีอยู่หนึ่งปี อืม
ซึ่งความดีพวกนี้นะครับ ต้องใช้เงินช่วย ต้องใช้เงินช่วย
แล้วก็ใช้มาก แต่แต่พอถึงเวลาที่จะไปจ่ายกัน
ลายหัวตอนก่อนลงเข้าหัวอันนั้นไม่ จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว แถวภาคอีสานเนี่ย จบก่อนได้เบอร์
เพื่อไทยไม่ต้องใช้เงินซื้อเสียงแต่เขานิยมศรัทธา
ต่อพรรคเพื่อไทยเลือกกี่หนก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแล้วจริงไหม
พรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้
ถ้าพรรคอื่นใช้เงินไม่เยอะเกินไป และใช้ไม่เป็น
นึกออกไหมครับนึกออกไหมครับ ถ้ามีคนที่เคยหาเสียง
เคยใช้เป็น แล้วก็วางขั้นตอนต่างๆ อย่างที่พวกนักการเมืองที่เขาทำกันเป็นนะครับ อ่า
ปีที่เขาทำนี่ พรรคเพื่อไทยถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็เหนื่อย
ถึงจะนิยมชมชอบพักเพื่อไทย แต่ถ้ามีคู่แข่งที่เขาเริ่มทำงานการเมือง
แล้ว ก็พร้อมทุกอย่าง พร้อม ทุกอย่าง เริ่มมีเงินมีเงินพร้อมใช้ระยะเวลาหนึ่งปีจากนี้ปูไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย

ยุคนั้นพลเอกชวลิตอีสานเขียวนะดังจะตาย นะครับ ดังจะตายเลยนะครับ เออ เออเออ
พรรคไทยรักไทยนะครับพนักท่านหัวหน้าทักษิณนี่นะครับกับผมทำกันมานี่ เออ
ทำงานกันอยู่หนึ่งปี ชนะเลย นกแลเข้าสภาเกินครึ่ง
น นกแลคือโนเนมเนี่ยนะ
โนเนม มีเงินนี่ใช้จ่ายหาเสียง จำนวนเท่าไหร่พี่ก็ไม่ต้องพูดหรอก เออ
เยอะมากนะครับ เยอะมหาศาลแต่ว่ามันต้องพ้องเป็นทุกคน อืม
ต้องทำกระแสให้มามันไม่ใช่เจาะคนใดคนหนึ่งแบบแบบที่จ่อกันมันไม่ได้
มันต้องมีทั้งกระแสมีทั้งอะไรต่างมีทั้งการทำงาน
ต้องไปกันทั้งภาค ต้อง ทำกันทั้งภาคถ้าจะทำนะ ไม่ใช่ อืม อืม
อืม อ่า ไม่ใช่อย่างที่คิด กันว่า เจาะเอาเป็นคนๆหมดยุคหมดสมัยแล้ว
เรื่องประชาธิปัตย์ กับเพื่อไทยเนี่ยนักข่าวถามคุณวิพัฒนชัยว่า
รวมกันเป็นไปได้ไหมเพื่อจะสกัดนายกคนนอก
คำตอบก็คือเป็นไปได้แต่ตอนท้ายเนี่ย
คุณวิวัฒนาชัยบอกว่าเป็นไปได้ ถ้าสุเทพ ไม่เอา
เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณสุเทพไม่เอาด้วยนี่คืออะไร
คือถ้าคุณสุเทพทำพรรค นะครับ ถ้าคุณสุเทพไม่เอาด้วยเนี่ยเออ
นะครับ ไม่ใช่คือถ้าคุณสุเทพไม่ทำพรรคเนี่ย แปลว่าคุณสุเทพมีคะแนนมาก พอสมควรเออ
คนนี้เขาจับมือกันอยู่แล้ว ใครเป็นนายก
อภิสิทธิ์เป็นนายกอยู่แล้ว ถ้าสุเทพไม่เคลื่อนไหว
ถ้าเพื่อไทยชนะคุณประชาธิปัตย์ก็ยอมให้พิสิทธิ์เป็นนายก
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเองไม่ได้ ทำไมไม่เป็นเองเพราะ
เพราะถ้าเป็นเองอภิษฎยอมไปเป็นรองนายกกับสองร้อยห้าสิบสวดีกว่า
ปลอดภัยกว่าทั้งอะไรต่างนะเราก็รู้กันปลอดภัยอะไรบ้าง
ฉะนั้นสูตรสองพักจับมือกันพิสิทธิ์ต้องเป็นนายก
เพื่อไทยต้องกลืนเลือดยอม ดีกว่าเป็นฝ่ายค้าน
คือเลือด ยิ้ม เพราะมันจะได้ กระทรวง มหาไทย
จะได้กระทรวงคมนาคมจะได้กระทรวงการคลังอะไรพวกนี้
คือสุเทพไม่ทำพรรค สองพรรคนี้รวมกัน

ประชาธิปัตย์กับไทยรักไทยบวกกัน

บางครั้งประชาธิปัตย์ได้ห้าสิบกว่า

แต่สองอันนี้บวกกัน แปดสิบ กว่า แปดสิบห้า
ยังไงถ้าสุเทพไม่ทำมันก็บวกกัน แปดสิบ กว่า แปดสิบ
คือ สี่ร้อย กว่าขึ้น
พรรคเล็ก ๆ ที่ทำเนี่ยพี่
เอ้านะพี่นะขอโทษพี่นะยกมือไหว้นะ

ของผู้ใหญ่แถวโคราชท่าน ก็ไม่ได้เคยได้เกินสิบ อ่า
ทำใหม่ท่านจะได้เกินสิบได้ยังไงล่ะพี่
มันก็ไม่เกินนะครับ

ท่านก็หลังมาท่านก็ประมาณนี้

คือระดับบิ๊กนะพี่ระดับใหญ่ของเมืองไทยนะพี่นะ
ชื่อเสียงกล้องฟ้าเมืองไทยเลยพี่ อ่า
ยังขนาดนี้ไอ้พวกหน่อมแน้มที่ไปทำใหม่อะพี่ เออ

ไม่ดีนู่นนี่นั่นกูดีกว่า

ประชาชนเขาไม่ได้เลือกนะพี่อย่างนั้น
เขาเลือกคนที่คุกอยู่กับชาวบ้านทำงานเป็น

ท่านผู้ชมครับกำลังสนุกแต่ว่าเวลาหมด
เอาอย่างนี้ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่ง

ให้มันเห็นรูปเห็นร่างอะไรชัดขึ้นกว่านี้
เดี๋ยวจะเชิญคุณวิวัฒนาชัยมาใหม่
เพราะว่าตั้งแต่ต้นรายการจนมาถึงวันนี้
แต่มาถึงตอนนี้โอ้ยเราได้รู้อะไรเยอะ
ฉะนั้นสรุปหนึ่งยุกำนันตั้งพักการเมือง

ภารกิจของลุงกำนันยังไม่จบ
อย่าคิดว่าล้มยิ่งรักได้แล้ว

หัวหน้าผมไม่ได้คือก้าวข้ามระบบทักษิณไม่ได้

ก้าวข้ามนั้นยังบอกหัวหน้าผมอยู่อีก

ยังไงท่านผู้ชมครับนี่คือ ไปหาหัวหน้าผมไหมล่ะ
คุณวิวัฒนาชัยณกาลสินครับ

แต่ที่ฟังมาผมก็ว่า

วันนี้ติดค้างไว้ก่อนเพราะว่าเวลามีน้อย